ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุน ความรักให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยจัดการเรื่องความรักจะดีกว่าที่จัดการเองโดยลำพัง
รักระยะนี้จะก่อปัญหายุ่งยากระวังจะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว
สุขภาพอย่าทุ่มเทกับงานจนเกินกำลังจนลืมพักผ่อนและออกกำลังกาย
ซึ่งส่งผลต่อระบบย่อยอาหาร ความเครียด ความดัน และระวังโรคเก่าที่หายไปแล้วจะกลับมา
การเงินคล่องตัวดีมีรายได้เพิ่มแต่ก็มีรายจ่ายตามเข้ามาไม่น้อย
ส่วนมากเป็นรายจ่ายเพราะความใจบุญใจกว้างเดือนนี้สภาพคล่องจะมีปัญหาบ้างแต่ไม่รุนแรง
การงานยังพอทำได้เรื่อยแต่ความกระฉับกระเฉงลดลง
ผู้ช่วยผู้ร่วมงานในทีมทำงานไม่เต็มที่
บางครั้งจึงต้องสู้กับปัญหาเพียงลำพังขอให้ทำใจให้หนักแน่นเข้าไว้